แล้ววันนี้มีข่าวลือเกี่ยวกับผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครออกมาเยอะมาก
เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามเราไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่าตกลงแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่เบื้องต้นดูสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันก่อนค่ะ
วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพนะคะมีผู้ติดเชื้อใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายค่ะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะคะ
วันนี้ก็ต้องออกมารายงานแทนอีกหนึ่งวันแหละเพราะว่าคุณหมอทวีสินกักตัวอยู่เนาะ

เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ
คุณหมอเบิร์ตเลยมาเป็นการแถลงข่าวแทนค่ะ
วันนี้เราเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน
ติดเชื้อในประเทศถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ

แล้วก็เดินทางจากต่างประเทศในสถานกักโรคของรัฐอีกสิบค่ะ
ผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย

เท่ากับว่าเรามีผู้เสียชีวิตสะสมเจ็ดสิบห้าศพแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบสี่เป็นผู้ชายชาวอังกฤษค่ะ

เดินทางมาจากประเทศอังกฤษในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ถึงประเทศไทยวันคริสต์มัสพอดีเลย ยี่สิบห้า ธันวาคม
แล้วก็เข้าสถานกักกันโรคของรัฐที่ชนบุรี
ธันวาคมเริ่มมีอาการปวดกล้ามเนื้อ

ผลออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมว่าติดโควิดนะคะ
จากนั้นสามสิบธันวาคมมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น
แต่ผู้ป่วยปฏิเสธในการใช้เครื่องช่วยหายใจ

สุดท้ายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจวันที่เก้ามกราคม
และเสียชีวิต ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ เจ็ดสิบห้า เป็นหญิงไทยนะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นชาวสมุทรสาคร มีโรคประ
จำตัวคือโรคหลอดเลือดในสมอง เธอบอกว่าเธอไม่ได้เดินทางไปพื้นที่เสี่ยงเลย อยู่บ้านอย่างเดียว
แต่ว่าสามีเธอเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคนส่งปลาในตลาดค่ะ
มกราคมเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกหายใจเหนื่อยหอบ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
ทีมแพทย์เตรียมพร้อมทำการรักษาใส่เครื่องช่วยหายใจ
แต่ปรากฏว่าหัวใจเธอหยุดเต้นคุณหมอทำการกู้ชีพ
แต่เธอไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในวันเดียวกันนะคะ
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
ตอนแรกนึกว่าเป็นที่โรคประจำตัวหรือว่าอาจจะเป็นอาการภาวะเสียชีวิตกระทันหัน
หัวใจวายล้มเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณหมอเนี่ยสงสัยก็เลยขอตรวจโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าผลออก ยี่สิบสี่ มกราคมเธอติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกาดอย่าตกนะคะ
ยังคงจะต้องทำเหมือนเดิมนะคะแม้ว่าข่าวเรื่องวัคซีนมาแล้ว
หลายคนชิวแล้วเดี๋ยววัคซีนมาเดี๋ยวรอ
คือตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้เป็นกลุ่มไหนที่ได้ฉีดเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะกาดห้ามตกเด็ดขาดนะคะ
เอาเรื่องประเด็นถัดมาค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นประเด็นเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่เขาอยากจะเข้ามาในประเทศไทย
แต่ต้องกักตัวก่อนเนี่ยนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถผลักดันกลับบ้านได้
นี่คือภาพนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเขากำลังชูป้ายอยู่ด้วย
เป็นแรงงานชาวเมียนมาถูกดำเนินคดีข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ต้องถูกไปกักตัวชั่วคราวในอาคารด่านตรวจคนเข้าเมือง
จังหวัดระนองหรือตมระนอง

ป้ายที่เขาเอามาเขียนเนี่ยทำจากรังกระดาษนะคะ
ฉีกออกมาแล้วก็เขียนคำว่าเราต้องการกลับบ้าน
แล้วก็ตะโกนไปด้วยนะชูป้ายไปด้วยตะโกนไปด้วย
บอกพวกเราอยากกลับบ้านพวกเราอยากกลับบ้าน
แล้วมันถือว่าเป็นเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
แรงงานชาวเมียนมาร์เป็นผู้ที่ถูกกักตัวชั่วคราวนะคะ
เขายึดกุญแจห้องจากเจ้าหน้าที่ที่เอาอาหารขึ้นไปส่งที่ชั้นห้า
พอได้กุญแจปุ๊บไขออกมาค่ะ
แล้วก็อยู่ทั่วอาคารเลยทยอยกันออกมาตามห้อง
เกาะอยู่ตามหน้าต่างตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นที่ห้า
และสภาพก็เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วก็ตะโกนเราอยากกลับบ้านเราอยากกลับบ้าน
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตมระนอง
ต้องปิดประตูเหล็กชั้นล่างสุด
เพื่อป้องกันไม่ให้แรงงานกลุ่มนี้ออกนอกอาคารได้

จากกองบังคับการตำรวจภูทรระนองและหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรี
ตรึงกำลังรอบอาคารกักตัวชั่วคราว
แต่ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ

สถานการณ์ยังคงควบคุมได้
และไม่ใช่เฉพาะภายในอาคารตมที่ระนองเท่านั้นนะ
ด้านนอกตมมีกลุ่มชาวเมียนมาร์
ทำงานในระนองอยู่แล้วเฝ้าดูสถานการณ์
และทำให้ทางจังหวัดระนองส่งกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน
เข้ามาเพิ่มอีกสองร้อยนายมาตรึงกำลังค่ะ
เจ้าหน้าที่ตมระนองพยายามนะคะส่งตัวแทนเข้าไปเจรจา
สำหรับคนที่ตกค้างอยู่ในตมสี่ร้อยสองคนค่ะ
แบ่งเป็นชายสามร้อยหกสิบห้าหญิงสามสิบ
กลุ่มนี้รอส่งตัวกลับบ้านเขาก็อธิบายให้ฟังนะ
บอกว่าบางคนต้องถูกกักตัวหลายเดือน

บางคนอยู่เป็นปีทำให้ได้รับคำตอบ
ว่าการที่ถูกกักตัวภายในห้องกักตัวอยู่อย่างแออัด

โควิดเข้าใจแต่ข้างในนี้มันแออัด
เกิดความเครียดสะสมก็เลยอยากกลับบ้านค่ะ
ซึ่งทางตมระนองเองนะคะก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกัน

แต่ติดตรงที่ปลายทางเนี่ยเขาไม่ยืนยันเรื่องการรับตัวแรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้
พอมีการชี้แจงมีการอธิบายพูดคุยกันเนี่ยแรงงานชาวเมียนมาเขาก็ เหมือนกับว่าเข้าใจ
ก็ได้รับคำชี้แจงเป็นที่น่าพอใจก็ทยอยกลับเข้าห้องกักตัวกันนะคะ
เหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยตมรนองเองมีการประสานไปยังผู้ช่วยทูตเมียนมาแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เดี๋ยวต้องรอให้เดินทางกลับมาเรียบร้อยก่อน
ก็จะให้ผู้ช่วยทูตเมียนมาเนี่ยมาเจรจากับแกนนำแรงงานชาวเมียนมาถึงความชัดเจน ว่าเมื่อไหร่ที่คนกลุ่มนี้จะได้เดินทางกลับประเทศ
ก็คิดว่าน่าจะสามารถเจรจาได้ช่วงเย็นวันนี้นี่แหละค่ะรอผู้ช่วยทูตเมียนมาเดินทางมาถึงนะคะ
ส่วนประเด็นวันนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นข่าวลือกันเยอะแชร์ออกมาเยอะว่า ผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ยเสียชีวิตแล้วบ้าง
หลายคนแชร์กันเยอะมากนะคะ เท่าที่เราเช็คล่าสุดตอนนี้ ใช่
ยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าอาการจะต้องดูเป็นรายชั่วโมง
สิ่งที่ทำตอนนี้นะคะคุณหมอก็คือจะต้องเจาะคอของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อดูดเสมหะให้ได้มากขึ้นและลดการอักเสบเพราะใส่ท่อมานานแล้ว
อาจจะทำให้เกิดปัญหาการเจาะคอจะช่วยให้รู้สึกไม่อึดอัด
ดูดเสมหะได้มากขึ้นเชื่อว่าการเจาะคอจะเป็นไปได้ด้วยดี
แต่อย่างไรก็ตามนะคะอาการท่านยังคงต้องดูแบบวันต่อวันค่ะ

ข่าวลือออกไปเยอะมากเลยต้องขอชี้แจงตรงนี้นิดนึง